คุณผู้ชมครับคือมวยนี่เป็นกีฬานะฮะจะมวยไทยมวยสากลเนี่ย
มุมแดงมุมน้ำเงินเนี่ยเขาต้องมีกรรมการนะ ทีนี้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ค่ะ
เป็นห้องเรียนห้องหนึ่งชั้นปฐม ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เด็กนักเรียนสองคนใส่เหตุการณ์ใส่แบบนักมวยเลยแล้วก็ชกกัน

นี่ฮะ
คือดูเผินสงสัยว่าเป็นการแสดงหรือเปล่า

เป็นการแสดงอัดคลิปเอาไว้เฉยหรือเปล่า
แต่หลายคนก็บอกน้องมุมน้ำเงินนี่
แสดงแต่มันเจ็บจริงเลยนะน่ะ
ดูเหมือนเจ็บจริงค่ะพี่อุ๋ยเนี่ยร่วงลงไปเลยอะค่ะ
ร่วงกองลงไปเลยอะคำถามก็คือว่า
ถ้าดูจากบรรยากาศโดยรอบนี่คือห้องเรียนแน่นอน

ถ้าดูจาก ขนาดร่างกายของน้องสองคนนี้ก็คงเป็นเด็กปฐมนั่นแหละ

แต่ถ้าเกิดคุณครูเขาจะสอนเรื่องเรื่องมวย
เรื่องการชกมวยต่อยมวย แต่ไม่ห้ามเลยเหรอ

หรือถ้าเด็กสองคนนี้มีปัญหากัน
แล้วครูจะให้ตัดสินด้วยวิธีการนี้

เข้าหน้าไปสองทีถีบหลังอีกต่อยหน้าอีก

ใช่นี่คุณเห็นมาสอนแล้วเห็นไหม
น้องโดนเตะที่สุดท้ายแล้วร่วงลงไปเลย
น้องโดนไปหลายทีค่ะโดนไปเต็มเลยค่ะ

นี่เรากำลังตรวจสอบอยู่นะฮะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
แต่หลายคนโอ้โหบอก ครูไม่น่าเลย
หรือจะไม่ใช่ครูหรือเด็กไปแอบทำกันเองหรืออะไรยังไงไม่รู้
ผู้บริหารโรงเรียนท่านไหนถ้าเห็นห้องเรียนแบบนี้แล้ว

อืมยังไงไปไปตรวจสอบไปจัดการให้หน่อยนะฮะ